แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะซีเรียสกันนิดนึง
เพราะว่าแหมเธอมีมรสุมข่าวเข้ามาเยอะแยะถาโถมเลยนะ

ใบเตยสุธีวันหรือว่าใบเตยอาสยามเนี่ยแหละค่ะก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว คือเธอเนี่ยไปเคลียร์เรื่องสำหรับกรณีแชร์ Forex ทรี ดี นะคะแล้วก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นลมเป็นแล้งกันไปล่าสุดเธอหายดีแล้วนะ ค่ะ
เพื่อที่จะลุยปั๊มลูก
จริงหรือเปล่าไปถามใบเตยกันดูค่ะ
เราเจอมาหมดทุกรูปแบบแล้วแล้วอยู่ในวงการก็
มันก็เป็นเรื่องที่เหมือนเป็นธรรมชาติของชีวิต

เมื่อเลือกจะเดินสายนี้แล้วมันก็จะต้องเจออะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็กินแบบเหมือนยาเขาเรียกว่าก่อนคุณแม่
จะมีลูกให้บำรุงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เวลาเยอะหรือถ้าเกิดแบบทำแล้วไม่ได้ผลอีกมันจะเหนื่อยและจะเจ็บกว่าเดิมแล้ว
เลยรู้สึกว่าโอเคธรรมชาติก่อนละกัน เอออันนี้ก็คือเธอวางแผนแล้ว
เรื่องของการมีครอบครัวแต่งงานแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็คือจะปั๊มเบบีนั่นแหละ
ทุกอย่างแล้วนะคะทั้งร่างกายเธอก็เตรียมความพร้อมด้วยการบำรุงแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเธอจะมีเปิดละครเปิดกล้องละคร
ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยใบเตยจะไปเปิดละครเรื่องใหม่
ซึ่งคาดว่าน่าจะรับเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยอาจจะปิดเรื่องของวงการบันเทิง

นี่ปีงานในวงการบันเทิงไป
เขาเรียกว่าแบบเฮ้ยเบรกแป๊บนึงเบรกแป๊บนึง